ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าเป็ดไก่ที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย
มันนำพาลูกหลานเราไปตายได้คือมันไม่ได้ตั้งใจหรอก

ที่ผมไม่อยากอ่านที่สุด ภาพบรรยากาศแบบนี้

คือญาติญาติไปพบว่าน้องเกรซหายไปใช่ไหมก็พากันออก ตามหาแล้วไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยคิดว่าเกรซเนี่ยน่าจะเดินตามเป็ดไปคุณผู้ชม อืม
เนี่ยครับเดินไปในทุ่งนาแบบนี้นี่
เป็ด พวกเนี้ย เดินตามไปเล่นไปตามไปเล่นไป เนี่ยฝูงเป็ดเนี่ยนะ
ปรากฏว่าน่าจะไปตกบ่อน้ำข้างบ้านนี่แหละ
นะครับเจ้าหน้าที่ลงค้นหาคุณผู้ชมไปเจอจริง
ห้า ปีครับท่านเป็นทวดของเด็กเล่าบอกว่า
บ่ายโมงครึ่งของเมื่อวานนี้นะครับประมาณบ่ายโมงขออภัย
บ่ายโมงได้ น้องเกรสเนี่ยหลานเกรสเนี่ยนะ
โอ้โหนั่งเล่นอยู่ที่กรงกระต่ายข้างบ้าน
คือรอพ่อไปพาไปซื้อขนมเธอก็ซักผ้าไปซักผ้าไป
ส่วนพ่อของน้องก็แต่งตัวไปออกมาเอ้าเกรสไปไหนแล้วลูก
เกสไปไหนเกสนะช่วยกันตามหา
เกรสเนี่ยชอบเดินตามเป็ดครับแต่จะมีผู้ใหญ่คอยดูแลตลอดก่อนหน้านี้
ครั้งนี้คลาดสายตาครู่เดียวหลานหายไปนะฮะ
หายไปอย่างไม่มีวันกลับเลยคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งนะครับ
ญาติรับไปประกอบพิธีทางศาสนาทำไมผมให้ความสำคัญกับข่าวนี้
คือพฤติกรรมแบบนี้มันบางทีเราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น นะฮะ
บางทีไปเล่นกับเพื่อนตกน้ำอะไรยังพออ่านข่าวแล้วเข้าใจได้
นี่เดินตามเป็ดไปคุณผู้ชมฉะนั้นบ้านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ลูกหลานเล่นกับเป็ดเล่นกับไก่ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ
ผมอยากให้ระวังนะขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับ
ค่ะ อืมส่วนข่าว โอ้ไม่น่า